ผ่านมาเอาจริงโควิดเนี่ยมันก็ทำให้การใช้ชีวิตของคนเราเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลยนะ
อย่างตัวดิฉันเองเนี่ยปกติเคยไปซื้อของที่ห้างใช่ไหม
เชื่อคุณผู้ชมหลายคนก็เป็นเหมือนกันไม่กล้าออกไปห้าง
มาสั่งออนไลน์แต่ปัญหาที่มันตามมาเนี่ยค่ะ
พอมีการซื้อของออนไลน์มันมีการหลอกลวง
มีการโกงผ่านทางออนไลน์บ่อยขึ้น
ทีนี้จะจัดการปัญหาเหล่านี้ยังไง

ขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์อยู่ในสายแล้วด้วยค่ะ

สวัสดีฮะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับท่าน
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะดูกันเรื่องหลอกลวงสินค้าออนไลน์
แต่ว่าขอดูเรื่องนี้ก่อน คือปัญหาที่เรากำลังจะเจอจากนี้ไปเนี่ย
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็คือเรื่องที่เราต้องอยู่กับโควิดให้ได้
เราต้องอยู่กับหน้ากากอยู่กับการระมัดระวังตัว
ที่เรียกกันว่า New Normal นี่แหละ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า
ถึงวันหนึ่งการระบาดโควิดมันจะลดลงไปได้
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่โรคโควิดมันทิ้งไว้ก็คือ คนจนลงไปเยอะมาก
คนที่มีรายได้น้อยอยู่แล้วตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเริ่มทำงานได้
หารายได้มาเลี้ยงปากท้องเลี้ยงได้เลี้ยงครอบครัวได้
แต่ว่ายังมีอีกมากที่หางานทำไม่ได้ แต่ว่ามันก็ยากแหละครับ
ที่จะกลับไปเหมือนเดิม ยากที่จะมีรายได้เท่าเดิม
เราต้องอยู่ในสภาพของความยากจนหนักเข้าไปอีก ที่มีคำภาษาปากใต้
ที่ว่าจนแจ๊กจนแจ๊กนี่มาจากนายอำเภอ
ชนะที่พยายามจะอธิบายว่าสภาพของคนจนเนี่ยเป็นยังไง
สุดท้ายเราก็จะอยู่กับความลำบากยากจนเพิ่มขึ้น อันนี้หนีไม่พ้นหรอกครับ
ชีวิตจากนี้ไปต้องเป็นอย่างนี้ ต้องดิ้นรนกู้หนี้มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
เลี้ยงครอบครัวกันมากขึ้น และอย่างที่เรารู้รู้กันก็คือว่า
พอกู้เงินในระบบไม่ได้ก็ต้องกู้นอกระบบ
เพื่อเอาเงินมาใช้จ่าย แล้วเพื่อเอาเงินมาทำทุนค้าขาย
ตามภาษา มันจะต้องเสียดอกเป็นรายวันสูงแค่ไหน
ก็ก็จำใจต้องกัดฟัน เพราะมันไม่มีทางเลือกครับ
โครงการต่างที่บอกว่าจะกู้กันได้ง่าย
กู้โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ของจริงมัน
มันไม่เหมือนหนังโฆษณา ของจริงมันไม่ใช่ครับ
ส่วนคนที่พอมีทางเลือก ก็พอจะกู้ได้
แต่ก็มาเจอข่าววันนี้ที่เป็นลักษณะหนีเสือป่าจระเข้ ท่านดูหัวข่าวนี้สิครับ
ระวังมิจฉาชีพหลอกให้กู้เงิน ผ่านแอปพลิเคชัน
ส่งข้อความตรงไปยังโทรศัพท์มือถือ ข่าวนี้เป็นข่าวตรงกับที่ผมเคยขีดเส้นใต้ว่า
มีผู้ชมสองสามราย ติดต่อมาที่ผมแบบนี้ครับ
สุดท้ายขึ้นมารัฐบาลก็ต้องออกมาเตือน
คนที่ออกมาเตือนคือคุณไตรสุรี
ไตรสรณกุล เธอเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายก
เธอบอกว่านายกเป็นห่วงประชาชนในประเด็นนี้ ก็ให้มาเตือน
ฝากมาให้ช่วยเตือนประชาชน วิธีการของพวกมิจฉาชีพพวกนี้ก็คือ
เขาจะส่งข้อความโฆษณาเชิญชวนไปไปยังมือถือ
ไปได้เบอร์มายังไงก็ไม่รู้ล่ะ หรือ
เชิญชวนกู้เงินด้วยวิธีที่ง่าย
พอได้ลูกค้าที่สนใจก็จะหลอกว่าถ้าจะกู้เงิน
ต้องจ่ายค่าดำเนินการโอนค่าดำเนินการส่งมาให้ก่อนนะ
แล้วพอเดี๋ยวเงินออกแล้วเนี่ยค่อยไปหัก

ค่าดำเนินการเนี่ยแล้วแต่จำนวนเท่านั้นเท่านี้
คนเดือดร้อนที่เขาอยากได้แหล่งเงินกู้ก็หลงเชื่อ
โอนเงินค่าดำเนินการไปให้อย่างที่ว่า สุดท้าย
หายจ้อยเลยครับศูนย์เงินฟรี กู้ก็ไม่ได้

อันนี้แหละครับที่รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเตือน
ส่วนประเภทที่กู้ได้จริง ก็เจอการเอารัฐเอาเปรียบสารพัดสารพัน
เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ดอกเบี้ยสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดหลายเท่าตัว
ใครส่งดอกไม่ทันก็ถูกคมขู่สารพัดสารพันธุ์
แบบเดิม ที่เจอกันมา นี่ไม่ใช่ปัญหาใหม่ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ
มันเป็นปัญหาที่อยู่กับคนจนมานานแล้ว แล้วคราวนี้พอคนมันจนมากขึ้น
พวกนี้ก็อารวาส รัฐบาลที่ผ่านมาก็พยายามจะหยิกยก
เอาปัญหานี้มาแก้ไข แต่มันแก้ถาวรไม่ได้หรอกครับ
แก้ได้เป็นครั้งครั้งคราว
แก้กันได้แบบจัดงานอีเวนต์ให้เป็นข่าวให้เป็นผลงาน
สักพักหนึ่งทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมเพราะอะไรครับ
เพราะเจ้าหน้าที่กลไกของรัฐเนี่ย ไม่เอาจริงเอาจัง
ในการที่จะไปปราบปรามจัดการกับนายทุนเงินกู้นอกระบบ
ทำไมไม่เอาจริงเอาจังครับ
ในแต่ละอำเภอในแต่ละเขตในแต่ละแห่งเนี่ย
ตำรวจรู้ทั้งนั้นล่ะว่าใครเป็นนายทุนเงินกู้ปล่อยเงินกู้ในตลาด
ชาวบ้านยังรู้ทำไมตำรวจจะไม่รู้
ทีนี้ทำไมตำรวจเขาเฉย
เพราะตำรวจได้ผลประโยชน์จากนายทุนเงินกู้
เหมือนเหมือนกับได้ผลประโยชน์จากนายทุนหวยใต้ดินนั่นแหละ
คือทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เสีย

นี่ไม่ใช่ข้อมูลที่ผมกล่าวหาเองนะครับ
เคยมาให้สัมภาษณ์ผมที่นี่ที่ไทยรัฐเนี่ย
ท่านบอกว่าท่านได้มอบหมายถูกได้รับมอบหมายให้ดูคดีนายทุนเงินกู้
แล้วพอสืบเข้าไปลึกก็พบว่า
โอ้โห ตำรวจเป็นพันสองพันคนที่อยู่ตามโรงพักต่างทั่วประเทศเนี่ย
ได้ผลประโยชน์ กับนายทุนเงินกู้นอกระบบ
ก็เลยไม่ดำเนินการ

กฎหมายที่ออกมาปกป้องป้องกันลูกหนี้เงินกู้
ไม่ให้ถูกทวงเงินด้วยวิธีการที่ป่าเถื่อน
ด้วยวิธีการที่จะไม่อับอายขายหน้าห้าม
อย่างนั้นห้ามอย่างนี้ในกฎหมาย

เพราะไม่มีใครไปนำพากับการบังคับใช้กฎหมาย
หนี้ที่ถูกกระทำต่างนานา

เพราะไม่มีอะไรดีขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็ปล่อยประละเลย
ฝ่ายที่ออกกฎหมายมาในสภาก็
กว่าจะออกกฎหมายมาได้เลือดตาแทบกระเด็น
ออกมาแล้วไม่มีผลบังคับใช้
สุดท้ายปัญหามันก็วนอยู่ที่เดิม
รัฐบาลก็ทำได้แค่เตือนอย่างที่ว่านี่แหละ
แต่ไม่มีปัญญาจะจัดการกับคนที่วางแผนหลอกลวง

คนยิ่งจนก็ยิ่งถูกเอาเปรียบ
แล้วสาเหตุหนึ่งที่เป็นปัจจัยทำให้คนหลอกลวงกันได้ง่าย

ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนี่แหละครับ

อย่างวันนี้ก็มีหัวข่าวนี้
ร้องเรียนโกงออนไลน์
สินค้าไม่ตรงปกเฉียดสองหมื่น
สั่งมือถือได้อะไรครับสั่งมือถือได้มาม่าฮะดูสิครับ
เรื่องนี้เนี่ยระยะหลังเนี่ยมีมากขึ้น
ผมได้คุยกับท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
คุณสุวิทย์วิจิตโสภา

โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาห้างปิด

เพราะก็คุมเข้มมาตรการป้องกันการติดเชื้อโควิด
คนอยู่บ้านมีพฤติกรรมใช้บริการออนไลน์

สั่งสินค้าผ่านระบบออนไลน์

แล้วดีไม่ดีราคามันถูกกว่าในห้างด้วยนะ
ฉะนั้นช่วงที่ผ่านมาแต่ละวันเนี่ย
หลายบ้านมีรถส่งของเวียนเข้าเวียนออก
แต่ว่าผลเสียที่ตามมาคือมันถูกหลอกเยอะที่ถูกไม่น้อยที่ถูกหลอก
ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกได้ของไม่ตรงปก
หรือบางทีโอนเงินแล้วไม่ได้ของ แล้วทำยังไง
ท่านรองเลขาสคบคุณสุวิทย์วิจิตโสภาฝากเตือนว่า
เวลาจะสั่งซื้อของพวกนี้ ให้ดูแอป ที่เป็นมาตรฐานหน่อย
ที่เขาจดทะเบียนถูกต้อง เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย
พวกนี้เขาไม่กล้าหลอก ถึงหลอกก็ไปเชิญชวนมา
เกลี้ยกล่อมเจรจากันได้แต่ว่าไอ้บรรดาขาจรลายเล็ก
มักจะล่อใจด้วยราคาถูก ราคาต่ำมาชี้ชวน
แล้วก็โดนหลอกกันมากมากก็สั่งซื้อจากขาจรเหล่านี้แหละครับ
พอหลอกได้ปั๊บพอจะตามไปดูอ้าวปิดหนีแล้ว
แล้วก็ไปหาทางเปิดขึ้นมาใหม่
สคบเขาก็ยากที่จะตามตัวมาไกล่เกลี่ยชดเชยค่าเสียหายได้
เพราะปิดแอปหนีไปอย่างที่ว่า
แต่ถ้าเป็นแอปเป็นรายใหญ่ ที่เขาทำมาค้าขายกันเป็นโลกออนไลน์
อย่างมีมาตรฐาน เขาจดทะเบียนเป็นเรื่องเป็นราวถูกต้อง
ถ้าเกิดคนขายไม่ได้ทำตามข้อตกลง
เช่นสั่งสินค้าไม่ตรงปก อันนี้เขาจะเรียกมา มาไกล่เกลี่ย
แล้วส่วนใหญ่สคบก็ไกลเกลี่ยปัญหาให้ได้
ได้เงินคืนเยอะเลยครับ
เพราะว่าสคบที่ผ่านมาเขาก็พยายามทำงานเชิงลุก
เพื่อจะแก้ปัญหาให้ผู้บริโภคอย่างเต็มที่กันอยู่แล้ว
เสียดายว่าแหมบุคลากรเจ้าหน้าที่สคบเนี่ยน้อยไปหน่อย
แต่เขาก็ทำงานแบบสู้กับภาวะความขาดแคลน
ช่วยผู้บริโภคได้เยอะเลยครับ
ฉะนั้นดีที่สุดคือยิ่งลำบากยากจนอยู่แล้วเนี่ย

อย่าเห็นราคาถูกแล้วตาลุกตาวาวกระโดดใส่
อันนี้ก็เป็นสองเรื่องที่นำมาขีดเส้นใต้บอกกันวันนี้ครับ

ก็ต้องเตือนทั้งฝั่งผู้ซื้อแล้วก็เตือนฝั่งผู้ขายด้วยนะ
ของออนไลน์ก็ต้องให้ลูกค้าเขาไว้เนื้อเชื่อใจให้ได้
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการกู้เงินผ่านแอปเนี่ย
ระวังถูกหลอกนะครับด้วยความเป็นห่วงคุณผู้ชมฮะ